เมื่อวานนี้คนใกล้ชิดได้ให้ข้อมูลกับสื่อมวลชน
บอกว่าทางแพทย์เตรียมทำการผ่าตัดปอดของคุณปอทฤษฎี
ล่าสุดก็ได้รับคำยืนยันจากผู้อำนวยการโรงพยาบาลรามาธิบดี
ว่าวันนี้ทีมแพทย์จะผ่าตัดปอดด้านซ้ายออกค่ะ
เพราะว่ามีการอักเสบแล้วก็มีการรั่วหลายจุดด้วย
หลังจากการให้ข้อมูลของอาน้ำอ้อยสอนมนตรา
ผู้จัดการส่วนตัวของคุณปอทฤษฎี
บอกว่าทีมแพทย์ทำการผ่าตัดปอดของพระเอกคนดังกำลังเตรียมการ
ล่าสุดค่ะรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุรศักดิ์ลีลาอุดมลิปิ

ยืนยันผ่านทีมประชาสัมพันธ์ของโรงพยาบาล
ชี้แจงเลยว่าวันนี้ทีมแพทย์จะทำการผ่าตัดอีกครั้งค่ะ

ซึ่งเคยมีการตกเลือดในเยื่อหุ้มปอดครั้งก่อน

จนกระทั่งเกิดถุงลมรั่วในเนื้อปอดหลายตำแหน่ง
ทำให้ไม่สามารถทำการรักษาได้โดยเครื่องช่วยหายใจได้
อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะจึงต้องมีการผ่าตัดปอดด้านซ้ายออก
ส่วนการอักเสบของปอดขวาตอนนี้ยังคงเดิมค่ะ
แล้วก็การรักษาโดยการใช้ยาต้านจุลชีพ

ทางคณะแพทย์จะขอแจ้งให้ทราบต่อไปนั่นเองค่ะ